ไทยรัฐกรุ๊ปลงพื้นที่มอบถุงยางชีพ
โดยนายวัชราวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจ
พร้อมคุณจิตสุภาวัชรพลเจ้าหน้าที่

คณะผู้บริหารและผู้ประกาศไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ตำบลบ้านกลุ่มอำเภอบางบาน

เพื่อมอบถุงยางชีพจำนวนห้าร้อยชุด
ให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในโครงการทานใจไทยรัฐ

เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน

นำสิ่งของไปมอบให้กับผู้ประสบภัย
ที่ไม่สามารถออกมารับได้ถึงประตูบ้าน
คุณจิตสุภาวัชรพลเผยว่า
ไทยรัฐกรุ๊ปเห็นถึงความยากลำบาก

จึงขอเป็นกำลังใจและเป็นอีกแรง

ผ่านโครงการทานใจไทยรัฐ
ขณะที่ชาวบ้านหมู่ห้าตำบลบ้านกลุ่ม
ได้ขอบคุณผู้บริหารไทยรัฐกรุ๊ป
ที่ได้นำถุงยางชีพมามอบให้

เป็นเวลากว่าสองเดือนแล้ว